ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ลูกเนี่ยขึ้นรถตู้เป็นรถโดยสารไม่ประจำทางแล้วรถเนี้ยก็ไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน ลูกก็ปลุกแม่จะชวนแม่ไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าแม่ไม่ตื่นนะคะแม่หลับแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนรถตู้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืครับ นครึ่งที่ผ่านมาบนรถตู้เลยมีผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยนั่งอยู่บน
รู้ว่าแม่เป็นอะไรตั้งใจจะแค่ชวนแม่ไปห้องน้ำแต่เห็นอยู่ๆอ้าวจับท้องแม่จับจมูกเอามือไปอังจมูกแม่ไม่หายใจแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งทางศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาเนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากหนึ่งหกหกเก้าว่า มีผู้เสียชีครับ อืม วิตอยู่ในรถตู้โดยสารไม่ประจำทางคันนี้ค่ะ จุดที่เกิดเหตุก็คือ
ที่บริเวณภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนบายพาสนครราชสีมาขอนแก่น ก็พอไปถึงแล้วแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมพบศพนางสาวคำเนียนภูมิโคกรักอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนยโสธรนะคะนั่งอยู่ที่เบาะหลังคนขับ
แล้วก็จากการสอบถามลูกสาวเนี่ยลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่มีโรคประจำตัวค่ะคือแม่มีโรคตับ
ที่มหาสารคามตอนนั้นน่ะนะยังคุยกับแม่ตามปกติอยู่เลยแล้วก็ไม่ได้มีอาการ
อะไร แต่พอรถเนี่ยมาจอดที่ปั๊มเนี้ย เขาก็ให้ผู้โดยสารลงไปเข่าห้องน้ำไปล้างหน้าอะไร
ลูกก็เรียกแม่แม่ไปเข้าห้องน้ำไหม
พยายามเรียกแม่แต่แม่ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับอะไรเลย

เลยพยายามเขย่าตัวแม่แล้วก็เอามือไปจับที่ท้องของแม่
ปรากฏว่าท้องคือมันเหมือนกับไม่มีการหายใจ
ท้องมันไม่ได้พองขึ้นมันไม่ได้ยุบลง
ก็พยายามเรียกค่ะเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไม่ตื่น
หลังจากนั้นก็รู้ว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเบื้องต้นได้มอบศพให้กับกู้ภัย
ส่งไปให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ส่วนสาเหตุที่คาดเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็น่าจะมาจากโรคประจำตัวกำเริบ
ก็คือโรคตับเลยทำให้เสียชีวิตแบบเฉียบพลันค่ะ